มันเป็นปัจจัยเหนียวรั้งที่ทำให้ประเทศเนี่ยคือไม่พัฒนานะคะ
มีเพจหนึ่งชื่อว่าเพจชมรมสตรองต้านทุจริตภาคเหนือ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาออกมาแฉว่า
เจ้าหน้าที่อบจอบจหนึ่งที่เชียงรายคุณผู้ชม
เอารถน้ำของอบจ ไปเติมน้ำในสระน้ำให้บ้านหรูหลังหนึ่ง

แล้วปรากฏว่าเพจนี้เนี่ยไปร้องต่อปปชจังหวัด
ล่าสุดผลออกมาแล้วนายกอบจออกมาชี้แจงแล้ว

นายกอบจนั่นก็คือคุณร้อยตำรวจเอกเด่นวุฒิจันตขัด
เป็นนายกอบตเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

คือในวันดังกล่าวเนี่ยมีชาวบ้านได้โทรมาติดต่อห้องธุรการขอความช่วยเหลือ
ว่าให้เอารถดับเพลิงไปช่วยดันท่อสระน้ำ
ที่เกิดจากการอุดตันของเศษปูนเศษหินเศษดินเศษทรายที่เกิดจากการก่อสร้าง
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ธุรการก็เลยแจ้งไปที่สิบตรีนเร่

ก็เอาไปช่วยตามที่ชาวบ้านร้องขอมา
ชาวบ้านร้องขอมาเราก็จัดให้ประมาณนี้นะคะ

คือเอารถออกไปโดยภารการ
ไม่ได้มีการขออนุญาตเป็นลายลักษณอักษรตามระเบียบของอบต.
ครับ ก็สุดท้ายแล้วมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ผลออกมาเบื้องต้นตอนนั้นนะคะ
บอกว่ามีความผิดจริงและจะเอาผิดวินัยร้ายแรง
ทีนี้ก็ต้องมีการส่งไม้ต่อให้กับปปชจังหวัดถูกไหมคะ
ผลการตรวจสอบของปปชจังหวัดเชียงรายโดยคุณเนติพลชุมยวงนะคะ
เป็นผอปปชเชียงรายบอกว่า
จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่ามีมูล
คือเวลาไปร้องปปชขั้นแรกก่อน

รับเรื่องก็ต้องเอาไปตรวจสอบต่อ
รับเรื่องแล้วตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามีมูลความผิดจริงนะคะ
ทางปปชได้มีการลงเป็นเลขคดีแล้ว

แล้วก็หลังจากนี้จะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานว่ามีใคร
มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้บ้าง
และจะรวมเป็นสำนวนเดียวกัน
เพื่อส่งให้ศาลเอาผิดต่อไป
โอ้โหนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะคะ
ถ้ามีมูลแล้วมันก็จะเสียวหน่อยล่ะ
จริงเรื่องนี้นะผมเคยพูดไปแล้ว
ซื้อเอกชนเสียตังค์ซะสั่งลดน้ำ